เอาใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่างานนี้บอกเลยว่าดิฉันเนี่ยฟินหนักมาก
อยากจะเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนี้มากเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นงานที่รวบรวมเอาสองสามีแห่งชาติ

เปิดเวทีเริ่มความสนุกกันด้วยวงรวมเติมได้นายกับสมาชิกทั้ง สาม คน ทอม มนและแว่นใหญ่
ที่ขอนำเพลงฮิตติดหูทั้งเก่าและใหม่อย่างเพลงหน่วง รีสตาร์ทและเป็นทุกอย่างมาชวนให้แฟนๆร้องตามกันลั่นฮอ

คนไม่มีสิทธิ์ที่เจ้าตัวภูมิใจนำเสนอเอามากๆ
และตั้งใจมอบให้แฟนที่คอยให้กำลังใจมาตลอดค่ะ
ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงมีใคร
ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์ จะรักเธอเธอไหม
ช่วยทำให้ฉันมั่นใจ

กับฉัน

โอ้ยงานนี้มันดีต่อใจเหลือเกินคุณค่ะ
เลือกได้สักคนไหมคำถามเดียว
เลือกได้แล้วคุณเราสองคนเนี่ยจริงไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเลยด้วยซ้ำ

ถามใจดูว่ามีสิทธิ์ไหม
ฉันเป็นคนไม่มีสิทธิ์ไงถ้าคิดรักเธอจะผิดไหม

ก็เมื่อวันที่สองมิถุนายนเป็นวันเกิดพี่ธอมด้วยนะคะ
ดูหน้าดูตาดูตาชีเป็นประกายมาก
พี่สาวนางวันเกิดนี่ยังไม่ได้อวยพรเลย